ไปเจอเด็กผู้ชายวัยห้าขวบ
ยืนตัวเปียกปอนอยู่ริมถนนนะคะ
คือน้องตกลงไปในคูน้ำ

หลายคนก็สงสัยว่าเด็กวัยห้าขวบทำไมตกไปอยู่ในคูน้ำเนี่ย

ผมถูกพ่อถีบตกคูน้ำครับ
ปอโต้ ไปกับปอโต้จ้องคนเหรอ รถรถปอโต้น้ำมันเน็ต ตึง ตึงน้ำมันหมด ปอโต้ไม่มีรถแกหนู ตึง
ก็ทำกับหนุ่ยบันเพื่อลูก มันติดใส่น้ำเลย มันที่หนุ่ยปัดน้ำเลย โอ้ เป็นคนเป็นผลลูก

เพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช

น้องคนนี้นะคะคือน้องนโมวัยห้าขวบ
เล่าเหตุการณ์ให้กู้ภัยฟัง

โมโหที่รถตัวเองน้ำมันหมด
หุดหงิดเลยถีบลูกตกน้ำอะค่ะ
โชคดีมากที่ผู้ใหญ่ไปช่วยเหลือนะคะ

ใกล้กับวิทยาลัยสารพัดช่าง
เบื้องต้นที่มาที่ไปของน้องนโมนะคะ
คือน้องนโมเนี่ยอยู่กับคุณแม่

แม่ตาเนี่ยมีลูกกับอดีตสามีสองถึงสามคน
แล้วก็เลิกรากันแล้วมาอยู่กินกับพ่อโถ
เพราะฉะนั้นพ่อโถก็เลยมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของน้องนโม
เช่าบ้านอยู่ที่ตำบลท่าซักอำเภอเมือง
โถชอบมีเรื่องทะเลาะกับแม่ตาบ่อย

แม่ตาทนไม่ไหวก็เลยหนีเลยค่ะ
หนีออกจากบ้านไปเลยคิดว่าคงไปมีแฟนใหม่
แต่แม่ไปคนเดียว ทิ้งน้องนโมอยู่ที่บ้านกับพ่อโถค่ะ
ที่ผ่านมาพ่อโถก็มักจะพาน้องนโมขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายตระเวนตามหาแม่ตาอยู่บ่อยครั้ง
แต่วันเกิดเหตุนะคะ พ่อโถเนี่ยพาน้องนโมซ้อนท้ายไปตามหาแม่ตา
แล้วอยู่เอ้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองลืมเช็คหรือสะเพราเองน้ำมันมันหมดไปต่อไม่ได้

หงุดหงิดที่หนึ่งคือน้ำมันหมด
ุดหงิดที่สองคือลูกในไส้ก็ไม่ใช่ทำไมฉันต้องมาดูแล
ถีบน้องตกลงคูน้ำข้างถนนแบบนี้ค่ะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินนี่นี่ชุดของน้องอะ

นี่เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่วันโนนะคะ

เป็นคนที่ไปช่วยน้องนโมนี่แหละ
คือนายวันโนเล่าให้ฟังบอกว่าตีหนึ่งเมื่อวานนี้
หลานชายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุดที่น้องนโมยืนอยู่ริมถนน

ผมเห็นไม่รู้คนหรือผี
เป็นดำเงายืนอยู่ริมถนนมืด

ก็เลยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับไปดูอีกทีนึง
ก็เห็นเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็ก

คือยืนนิ่งแบบยืนตรงเป๊ะเหมือนทหารนะคะ
แต่ตัวนี่คือเปียกตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ

แล้วพ่อโถก็ถีบน้องตกลงคลอง

บอกอยู่บ้านเช่ากับพ่อโถในพื้นที่ตำบลท่าซัก
เรียนหนังสืออยู่ศูนย์อนุบาลเด็กเล็กนาวง
แม่ชื่อแม่ตาบ้านอยู่ตำบลท่างิ้ว

อาบน้ำอาบท่าหาชุดใหม่ให้ใส่

ขอให้อดีตผู้ใหญ่วันโนพาน้องนโมไปนอนที่บ้านก่อน
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะติดต่อพมให้พาเด็กไปดูแล

นี่ถ้าย้อนกลับไปช้ากว่านี้หรือไม่ได้กลับไปดู
ถ้าสมมุติว่าหลานเข้าใจว่าเป็นผีแล้วไม่ได้ย้อนกลับไปดู

มันอันตรายมากเพราะว่าเสื้อผ้าที่น้องใส่มันมืดอะ
แล้วมันดึกมากแล้วตีหนึ่งอะคุณ
มันอาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้อะ ไม่ควรทำร้ายเขา ลักษณะอย่างนั้นเด็กอาจจะถึงตายได้หากว่า
ไปกระแทกกับกิ่งไม้ขอนไม้หรือว่าก้อนหินอะไรขณะที่เขาถีบเด็กเด็กจะเกิดสภาพที่ช่วยตัวเองไม่ได้อาจจะตายจมน้ำตายผมคิดว่าผม ผมดูว่าเขาเขาจะโหดไปนะครับ
แล้วก็ให้เขาเลิกพฤติกรรมอย่างนั้นกับเด็กคนอื่น

นายรัตพงศ์คงเข็มเจ้าหน้าที่มูลนิธิพัฒนาร่วมใจสองสามศูนย์หนึ่งนครศรีธรรมราชนะคะ
พาทีมข่าวไปดูจุดที่พบน้องนโมบอกว่า
คลองนี้ไม่ใช่ตื้นนะ
ลึกเมตรกว่าเพราะว่ารถแบ็คโฮเพิ่งจะขุดลอกคูคลองไปไม่นาน
โชคดีของน้องนโมมากที่ไม่ได้ตกลงไปกลางคลอง
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาเองไม่ได้แน่ๆเผลอๆจะไม่รอดเอา
อย่างที่บอกช่วงที่เกิดเหตุคือตีหนึ่งกว่ากว่าเกือบตีสอง

เพราะว่าตามตัวน้องมีบาดแผลด้วยนะคะ

ก็มีมีเล่านะมีเล่าที่โรงพักด้วยว่า
เพราะว่าผมอัดวิดีโอไว้ตลอด
แผลที่ส่วนมากจะเป็นขาแล้วก็ที่หน้าที่บริเวณตามตัว
ลักษณะแบบรอยช้ำแล้วก็ขีดขวนอย่างนี้ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านเลยนะคะไปดูบ้านของพ่อโถนี่แหละ
ตามคำให้การของน้องนโมว่าเช่าบ้านอยู่ที่ไหนเป็นบ้านเช่าที่ตำบลท่าซักนะคะ
ลักษณะคือเป็นบ้านปูนชั้นเดียวถูกปล่อยเช่าเดือนละหนึ่งพันบาท
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงก็บอกว่าพ่อโถกับน้องนโมเขาอยู่กันสองคน
เช่ามาประมาณสักสองสามเดือนแล้วล่ะพ่อโถเนี่ยมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
บางวันก็ไม่เห็นไปทำงานนะแต่ก็ยังไม่เคยเห็นทะเลาะหรือว่าทำร้ายเด็กตอนนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ว่าพ่อโถหายไปไหนชาวบ้านให้ข้อมูลมาบอกว่าเมื่อเช้าอะค่ะพ่อแท้ๆของน้องนโมเดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็เดินทางไปรับตัวน้องนโมที่
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วส่วนแม่ตาแม่ของน้องนโม